ข่าวเนี้ยนำเสนอไปแล้วตอนแรกเนี่ยที่อ่านเนี่ยแล้วคุณผู้ชมหลายคนที่ฟังก็คงจะสงสัยเหมือนกันแหละว่า

เพราะเรื่องราวมันดูแบบเฮ้ย
ขับรถมาผู้หญิงคนหนึ่งขับรถมาบอกเป็นแม่ค้า

มีผู้ชายขี่มอเตอร์ไซค์ตามมาปาดหน้า
แล้วเหมือนจะมาจี้แล้วขึ้นรถไปแล้วก็ไปชิงทรัพย์เธอ
เสร็จแล้วมัดมือมัดเท้าเธอแล้วทิ้งเธอเอาไว้ในรถกระบะ
คือพลเมืองดีมาเสร็จปุ๊บไปแจ้งตำรวจ
ไปไปมามาก็ยังงงเพราะเธอเหมือนพูดตอนแรก
กับตอนที่ไปโรงพยาบาลก็แตกต่างกัน
คุณผู้ชมเรื่องนี้โอละพ่อนะจ๊ะบอกก่อนเลย
ตำรวจสภเมืองร้อยเอ็ดนะคะพอได้รับแจ้งเหตุอย่างที่ขวัญบอกค่ะ
ก็ไปตรวจสอบตรงถนนลูกรังเนี่ยค่ะทางเปลี่ยว

ตอนที่ไปพบไปเจอลักษณะเป็นผู้หญิงคนหนึ่งค่ะ
ชื่อนางสิริรักษ์อายุยี่สิบเจ็ดปีเธอเนี่ยลักษณะสลึมสลือ
นั่งพิงอยู่กับซุ้มล้อรถกระบะค่ะให้ปากคำตอนแรกกับตำรวจเนี่ยก็วกวน
แต่จับใจความเธอเล่าแบบนี้ว่าเธอเป็นแม่ค้าขายปลาทูที่ตลาดสดค่ะ
ทีนี้ช่วงสายของวันที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์เธอขับรถมา
มาจากร้านถ่ายเอกสารในพื้นที่อำเภอศรีสมเด็จ
แล้วปรากฏไปเจอผู้ชายสองคนขี่มอเตอร์ไซค์ตาม
แซงปาดหน้าขึ้นมาขึ้นมาจับตัวเธอค่ะในรถ
มือมัดเท้าขับมาจนถึงตรงอำเภอเมือง
แล้วเอาเงินเธอไปสี่หมื่นบาทแหวนทองไปอีกสองวง
น้ำหนักรวมหนึ่งบาทก่อนจะทิ้งเธอไว้บนรถ
แต่ทิ้งไว้ด้วยสภาพมัดมือและมัดเท้า
หลังจากนั้นคนร้ายค่ะขี่มอเตอร์ไซค์หลบหนีไป
ทีนี้ตอนนั้นเนี่ยผู้สื่อข่าวทราบเรื่องก็ไปตามเรื่องนี้นะคะ
มีพลเมืองดีที่ตามไปเห็นเธอไปฟังพลเมืองดีเล่าค่ะ เห็นแล้วยังมาไถ่ว่าขอความช่วยเหลือหลายขั้นแล้วมีคน

ไปติดต่อสามีของนางสิริรักษ์ผู้เสียหายคนนี้ได้
เดินทางมาที่เกิดเหตุและเล่าแบบนี้

แต่เมียผมมาบอกว่าจะไปถ่ายเอกสาร
แล้วจะเอาเอกสารนี้ไปต่อพรบรถ
จนกระทั่งมาเกิดเหตุแบบนี้
สามีตอนนั้นยังบอกเลยนะคุณคิงว่า
เคราะห์ดีนะที่เมียผมไม่เป็นอะไร

เช้าวันนี้ตำรวจสภเมืองร้อยเอ็ดนะคะ

และนางสิริรักษ์ผู้เสียหายเนี่ย

ปรากฏกลับคำสารภาพ
เธอบอกเรื่องทั้งหมดไม่ใช่เรื่องจริงคุณคิง
ติดพนันออนไลน์ นั่น

เอาแหวนทองคำที่บอกถูกขโมยไปถูกชิงทรัพย์อะ
สองสลึงสองวงไปขาย

เอาซิมเบอร์เก่าของสามีโทรไปบอกแม่
หวังว่าแม่จะเห็นใจและสงสาร
อยากจะให้พ่อกับแม่เอาเงินมาช่วย
กุเรื่องอ้างขึ้นมาทั้งหมด
แต่งเรื่องว่าตัวเองถูกชิงทรัพย์และลักพาตัว
ตอนนั้นแม่ได้ยินนะแม่

พอได้ยินลูกเล่าแบบนี้แม่ร้อนใจมากนะ
รีบแจ้งตำรวจจนอย่างที่บอกแหละ
พอแม่แจ้งตำรวจผ่านไปหนึ่งชั่วโมงก็ไปตามหาตัวจนเจอ
อย่างที่บอกค่ะจำนวนด้วยหลักฐาน
เพราะตำรวจก็รู้สึกว่ามันแปลก
เลยเค้นสอบและไปดูกล้องวงจรปิดของสถานที่ขายทองต่างๆ ครับ
แล้วปรากฏว่าไปพบซิมโทรศัพท์ที่บอกว่าอ้างว่าเป็นเบอร์ของคนร้ายอะไรต่าง

เจ้าตัวสุดท้ายเลยยอมรับสารภาพเพราะจำนวนด้วยหลักฐานจริง
แล้วเขาบอกว่าก่อนหน้านี้จริงแม่เคยใช้หนี้พนันให้แล้วเจ็ดแสนนะคุณคิง

จากนั้นนางสิริรักษ์ค่ะออกจากห้องสอบสวนไม่ได้ให้สัมภาษณ์อะไรกับผู้สื่อข่าวนะคะ
ขึ้นรถกระบะขับออกจากโรงพักไปทันที
ตำรวจบอกเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวจะเร่งรวบรวมหลักฐานสอบถามผู้ที่เกี่ยวข้องนะคะ
เตรียมแจ้งข้อกล่าวหาแบบนี้ต้องโดนข้อหาอะไรอะ

ใช่ก็น่าจะโดนแบบนี้แหละค่ะแล้วอาจจะต้องถูกดำเนินคดีนะคะ

แต่ว่าเบื้องต้นเห็นเธอบอกว่าเธอทำเองคนเดียวเนี่ย
คือแฟนเธอไม่เกี่ยวไม่มีใครเกี่ยวข้องเลย